ต่อที่ฉะเชิงเซานะคะจะบอกว่างงกันทั้งอำเภอ
เพราะเธอกล่องเดียวปกติเวลาเราจะส่งพัสดุเนี่ย
บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็รหัสปริศนีย์
กล่องนี้มีเฉพาะอำเภอจังหวัดและปรายศนีย์
จะส่งถูกป่ะ ส่งไม่ถูกค่ะคนจะส่งก็งงเป็นไก่ตาแตกแบบนี้นะคะ ไม่ถูก
เขียนว่าอะไรอะ ตามที่อยู่เลยครับ ตามที่อยู่เลยครับ
ตามที่อยู่เลยครับที่อยู่ไหน
ที่ไหนอะ อย่าต้องใช้คำว่ามึงเลยนะ
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาจังหวัดฉะเชิงเซาสองสี่ศูนย์ศูนย์ ขนาดนั้นอะ
นี่ไงถึงบอกว่างงกันทั้งอำเภอเพราะเธอกล่องเดียว
คนที่จะรับเขาก็งงกันคนที่จะส่งก็งงนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเรื่องราวเนี่ยถูกโพสต์โดยเพจหนึ่งนะคะ
เรียกว่าเพจเรารักสุวินทวงนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าเออมุมหนึ่งก็ขำมุมหนึ่งก็งงนะคะ
จะขำหรือจะงงดีคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชายท่านนี้ก็คือหนุ่มส่งของรายนี้

นี่หลังจากที่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะ
ข่าวของเราก็เลยติดต่อพูดคุยกับคุณสุพัฒน์นะคะ

นำไปส่งให้กับลูกค้าช่วงปีใหม่
กำลังคัดแยกกล่องสินค้าถึงกับงงสุดขีด
มาเจอพัสดุต้นทางมาจากจังหวัดปฐุมธานีปลายทาง
ให้ส่งที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
บ้านเลขที่ไม่ระบุหมู่ไม่ระบุตำบลไม่ระบุ

ราคาค่าส่ง เก้าสิบห้า บาท
ส่งให้ใครอะส่งให้ใครไม่รู้ค่ะ
ตอนแรกเขาก็งงพอตั้งสติได้

บาร์โค้ด ลองยิงดูครับ

เบอร์โทรปลายทางระบุผู้รับก็คือ

ก็เลยลองโทรไปดูโทรไป

ไม่รับสายพยายามโทรไป สองถึงสาม ครั้ง

รับสายก็เลยมีการนัดกัน

คุณสิทธิพงศ์บอกอืมคือ

คุณตอนที่คุณส่งคุณบอกต้นทางคุณไม่ได้แจ้งที่อยู่เขาเหรอ
บอกแจ้งผมก็แจ้งที่อยู่ปกติ
นี่แหละหรือเป็นไปได้ไหม

ก็ส่งไม่หมดก็คือคุณสิทธิพงศ์อาจจะบอกว่า

ตามที่อยู่เลยครับนี่ก็มาตามที่อยู่เลยครับ

แบบนี้ไม่ได้นะคะงงนะคะ